เผลอแป๊บเดียวหนึ่งธันวาคมแล้วนะฮะ ใช่ค่ะจะสิ้นปีแล้วค่ะ
นี่ปฏิทินนี่แผ่นสุดท้ายแล้วนะ โอ้โหเอาหนึ่งธันวาคมนะครับทุกผู้ชมครับ จริง
วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ใครได้เลื่อนขั้นเป็นประธานบริษัทกันบ้าง
คนรอดูข่าวที่พี่อุ๋ยกำลังจะเล่า
รอดูป้ายทะเบียนรถกันตั้งแต่เช้า
ของท่านนายกใช่ไหมใช่ท่านนายกวันนี้ไปอุดรนะฮะไปตรวจราชการ
ไปตรวจพื้นที่เพื่อเตรียมเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยว
ไปที่วังนาคินด้วยนะครับเกาะคำชโนธที่อำเภอบ้านดุง
นี่คือไปมาหลายที่ก่อนก่อนจะมาถึงที่นี่
มาถึงที่นี่ก็ใกล้เวลาสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกแล้วล่ะ

แต่ก็ยังพอทันกันอยู่ อ่านี่ฮะนอกจากทักทายถ่ายรูปคนรอดูตั้งแต่ต้น ค่ะ
ก็คือรถที่นายกมา หมายเลขทะเบียนกไก่วแหวนห้า

ก็สบายใจกันไป ถ้าซื้อไม่ทัน
ซื้อทันก็สบายใจนะฮะนี่ฮะทุกผู้ชมครับ ท่านนายกก็ไปสักการะเจ้าปู่ศรีสุโธนะครับ
บอกว่าขอพรให้ประเทศไทยมีความสุขให้โควิดสิบเก้าหมดสิ้นไป
จากนั้นก็ไปพบปะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
มีรถท่านนายกไหมไม่มีนะฮะ
ไอ้นี่จ้าขายดีๆแล้วต่อไป
ส่วนตอนที่ไปทักทายกับพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ยนะครับ
ผลเอกประยุทธ์ก็บอกก็ขอให้ขายดีแล้วก็ช่วยเหมาลอตเตอรี่ไป
ของแม่ค้านะเหลืออยู่ยี่สิบใบ ค่ะ
เลขนี้ลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์ทั้งหมดเลยท่านนายกก็เหมาไปเลย
นี่แผงนี้เหลืออยู่ยี่สิบใบ
เลขศูนย์ศูนย์นายกเหมาหมด แต่บอกใบละแปดสิบนะ ค่ะ

แปดสิบ แม่ค้า แม่ค้าก็ต้องขายแปดสิบละค่ะ
ก็ขายแปดสิบอยู่แล้วไง ใช่ขายแปดสิบเป็นปกติ

นี่ฮะแม่ค้าบอกแม่รับมาก็เกิน
สิบแล้ว ไม่รู้ขายให้บิ๊กตู่แปดสิบแล้ว
ลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์ใครซื้อตามบิ๊กตู่นะฮะ
ช่วงนั้นก็สบายใจกันไป
ทุกผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้านะครับไปดูบรรยากาศ

พลเอกประยุทธ์ก็ไปกับบิ๊กป้อมด้วยนะครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายมนตรีนะครับมาลงพื้นที่
ตามแผนเปิดเมืองอุดรพลัสโมเดล
ก็มาตรวจพื้นที่ล่วงหน้านะครับ
ก็ได้ไปหลายที่นะครับ
วัดอุดมมงคลวนาราม
ก็มีคนที่มาคอยให้กำลังใจก็เยอะนะครับ
คนที่เขาเป็นกลุ่มต่อต้าน
มารวมตัวแสดงออกเรียกร้องอันนี้ก็มี
ดูบรรยากาศตรงเขตเทศบาลนครอุดรธานีหน่อย
นี่ตรงนี้นะฮะแต่ก็มีเจ้าหน้าที่พยายามเข้ามาทำความเข้าใจนะครับ

ที่อุดรธานีของพลเอกประยุทธ์ในวันนี้นะฮะ